บทสรุปจักรจันทร์จำได้ไหม

จากเพื่อนที่แบบรักกันเลยนะฮะคุณนกอุศนีเนี่ย

เคมีแบ็คกาวน์เป็นอย่างนู้นอย่างนี้

ได้เปิดเผยแชทสดแชทออกมาเนี่ย

โดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายเนี่ย

เพราะเขาบอกเขามีผลกระทบเกี่ยวกับธุรกิจของเขาบ้างล่ะ

ทนายนิด้าเนี่ยเป็นทนายส่วนตัว

คดีหมินประมาทของคุณเคและคุณนกอุศนีเนี่ย

แล้วก็โพสต์ขอข้อความขอโทษเคและจักรจันทร์

นับว่าเป็นการจบอีกหนึ่งคดี
เพราะฉะนั้นระหว่างนกอุศนีกับจักรจันทร์
ควรจะจบ จบแล้วล่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นคืออะ อ่าฮะจบแล้ว

เวลาเจอจันจันไอ้นกมันก็หวังดีกับเธอนะ

จันมันก็บอกว่าแม่หวังดีอะหนูหนูเข้าใจ
แต่แบบว่าตอนนี้มันไปกระทบกับธุรกิจของของของของแฟน

หนูก็ไม่ได้อยากจะฟ้องอะไรรู้ว่ามันหวังดีนะอะไรอย่างเงี้
แต่แบบว่าทุกวันนี้นกก็ยังอยู่กับอาบีนะ
ใช่ ไปทำบุญกับพี่บีเรื่อย

วันนี้นกก็รู้สึกเลิกกับสามีคนหล่อไปแล้วเนาะ

สามีเป็นนายแบบเปิดร้านอาหารเมื่อก่อนนางอยู่เปิดร้านอาหารเม็กซิกัน

จบใช่ไหมเนี่ยก็จบแล้วล่ะล้านหนึ่งอืม
เนาะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม ข่าวใส่ไข่ เพิ่มเวลา